ยังอยู่ที่สมุทรปราการคราวนี้เป็นเรื่องราวของสุขภาพของโรคภัยกันบ้าง

แล้วก็ขับรถอยู่ดีระหว่างที่จะกลับบ้าน
ปรากฏว่าอาการโรคหัวใจกำเริบ
พยายามที่จอดรถข้างทางแล้วก็เปิดกระจกให้คนมาช่วย
แต่ไม่มีใครเห็นสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนิชการบรรเทาอายุห้าสิบสองปีค่ะ
สวมเสื้อโปโลสีฟ้ากางเกงขายาวสีดำ
ตามลำตัวเนี่ยไม่พบบาดแผลอะไร
ภายในรถเก๋งเธอก็นั่งอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ
จอดอยู่ที่ริมถนนศรีนครินหน้าโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิ
ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการ
จากการที่สอบถามชาวบ้านที่พบคนแรกก็คือนางสาวพัชนัทรามันวงศ์
เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่ขับรถมาตามถนนศรีนคริน

โดยจอดรถด้านหน้ารถของผู้ตายนั่นแหละ

ระหว่างเดินผ่านรถของผู้ตายก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
จนกระทั่งซื้อข้าวซื้อของเรียบร้อยกลับไปที่รถ
เข้าไปในรถของผู้ตายซึ่งลดกระจกลงจนสุด
แล้วก็เปิดแอร์ด้วยก็เอกใจว่าทำไมจึงเปิดกระจกด้วยเปิดแอร์ด้วย
ก็เลยเข้าไปดูใกล้พบว่าผู้เสียชีวิตมีอาการคล้ายคนหมดสติ
ก็พยายามเรียกพยายามปลุกแล้วค่ะแต่ก็ไม่ฟื้นขึ้นมา
แล้วก็ชาวบ้านให้มาช่วยกันเขย่าตัวซิจับชีพจรดูซิเป็นยังไง
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพพอเจ้าหน้าที่มาถึง
พบว่าเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ก็เลยมีการโทรศัพท์ติดต่อไปหาญาติของผู้ตาย

ทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นหัวหน้าคลังสินค้า

แล้วก็ป่วยเป็นโรคหัวใจมานานแล้วค่ะ
จากข้อมูลที่เกิดขึ้นก็คาดว่า
ระหว่างที่ผู้ตายกำลังขับรถกลับบ้าน
เกิดอาการแน่นหน้าอกขึ้นมา

แอบจอดแวะข้างทางนี่แหละค่ะ
แล้วก็ลดกระจกลงเพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่ว่าระหว่างนั้นไม่มีคนผ่านมา
จึงทำให้เสียชีวิตนะคะ
เรื่องของโรคหัวใจก็เป็นเรื่องของโรคเรื้อรัง